ท่ามเรือหน้าวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรี
เหตุเรือล่มกลางแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าวัดสนามชัย
อยู่ที่หมู่ที่สิบนะครับตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอายุทยา
จังหวัดพระนครศรีอายุทยาครับ

ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บแล้วก็ศูนย์หายหลายรายนะครับ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจตรีธนัทแสงอำรุณสารวัตรสอบสวน
สืบสวนสถานีตำรวจภูทรพระนครศรีอายุทยานะครับ

เรือที่เกิดเหตุชื่อว่าสมบัติมงคลชัย

ความกว้างของเรือห้าเมตรเศษยาวประมาณยี่สิบเจ็ดเมตรครับ
มีนายสุนทรพันธ์เสือทองเป็นเจ้าของเรือ
ทันทีที่ได้รับแจ้งเหตุก็มีการระดมกำลังเข้าไป
ในการช่วยเหลือนะครับพบเรือขนาดสองชั้น
จมอยู่และพบผู้ประสบเหตุจำนวนมากครับ

แล้วก็บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาครับ
ขณะที่นายอันนบกุดีพันธ์อายุห้าสิบปี
ซึ่งเป็นผู้ประสบเหตุก็ออกมาเล่าเหตุการณ์บอกว่า
พวกเขาเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครครับ

ซึ่งเป็นประเพณีทำบุญครูของอิสลาม

พร้อมกับชาวมุสลิมมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคน
และมีเรืออีกกว่าสิบลำล่องตามเป็นขบวนมานะครับตามแม่น้ำเจ้าพญา
โดยขึ้นมาจากท่าน้ำมัศยิตภูเขาทองเพื่อประกอบพิธี
มุ่งหน้าไปยังมัศยิตตะเกียโยคินครับที่ตำบลครองตะเคียน
เมื่อทำพิธีเสร็จก็มีการนำเรือเนี่ยชาวมุสลิมเองก็
เรือนั้นก็นำไปส่งตามจุดต่าง
ก่อนจะเกิดเหตุมีเรือบรรทุกทรายแล่นมาอยู่ด้านหน้าครับ
เรือลำดังกล่าวก็พยายามจะหลบเรือบรรทุกทราย
ทำให้เรือลำนี้ไปชนกับเสาเข็มกลางแม่น้ำที่ตั้งอยู่หน้าวัด

ของผู้เสียชีวิตนั้นก็มากกว่าสิบคน

และตอนนี้ก็ยังคงมีผู้สูญหายจำนวนมาก
ซึ่งยังคงเร่งในการค้นหากันอยู่ในตอนนี้นะครับ